ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่หญิงสาวคนหนึ่งเธอโพสต์เอาไว้นะฮะ
เธอบอกว่าพ่อแท้เนี่ยนะไปสมคบกับภรรยาใหม่ของพ่อ
ไล่เธอออกจากบ้านทำร้ายร่างกายเธอด้วย
ถึงขั้นใช้ปืนขู่เลย

แล้วอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของพ่อเนี่ยว่ายังไงกันแน่
เราตรวจสอบให้แล้วนะครับแต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ น้องน้องอย่าเข้าไป ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้องออกมา น้องออกมา น้องออกมาครับอย่าอย่าอย่านะครับลุงอย่านะ อย่านะอย่านะ น้องออกมาครับ พี่เล็กทำได้เลย ทำได้เลยพ่อเขาให้ทำค่ะ
น้องต้องออกมา ป๊อปออกมาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้ครับคุณลุงครับ น้องน้องออกมา คุณพ่อคุณพ่อ ป๊อป แจ้ง อีกคนหนึ่งป๊อปป๊อป ไม่ไม่ใช่ ใช่ครับคุณพ่อ พี่เล็กป๊อป ป๊อปออกมาป๊อปออกมานี่ ป๊อปออกมา ป๊อปออกมาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้ครับคุณลุงครับน้องน้องออกมา
ไม่เอานะอย่าทำอย่าทำลูก
ทำลูก
ไม่เอาไม่เอา ป๊อปป๊อป

ไม่เอา เขาควบ

เป็นยังไงพ่อบอกมึงไม่ฟัง มึงมาดิ
ไม่เอาป๊อปออกมาลูกออกมาควบคุมตัวเองไม่ได้บอกหลายครั้งแล้ว ค่ะโอเค ป๊อปออกมานี่ ออกมา ครับพี่ ไป มึงมาเอามันออกไป มึงน่ะเข้ามา เดี๋ยวลูกเจ็บไม่ อยากป๊อป

คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้นะครับ
ที่เป็นฝ่ายลูกอะนะวันนี้เราไล่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาตรงนี้ก่อนตรงในคลิปเนี่ยนะฮะคนที่ เดินถือปืนอะไรออกมาเนี่ย
เธอบอกว่าเนี่ยคือพ่อแท้นะ
แล้วก็ลากลูกสาวก็คือตัวเธอเนี่ยเสื้อสีขาว
ซึ่งพยายามจะเข้าไปเก็บของในบ้าน
ในคลิปเนี่ยถ้าดูตอนแรกเลยนะครับ
จะเห็นว่ามีผู้ชายเสื้อสีเหลืองยืนถือปืนลูกซองขู่ไม่ให้เข้าบ้าน
แล้วก็มีภรรยาใหม่ของพ่อนะคือผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงิน
พยายามตะโกนบอกว่าพี่เล็กทำเลยพ่อเขาให้ทำ
พี่เล็กที่ภรรยาใหม่ของพ่อเรียกเนี่ย
น่าจะคือชายเสื้อเหลืองที่ถือปืนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
พี่เล็กนี่ไม่ยิงพ่อก็เลยบอกว่ายิงเลยลูกก็ลูกเถอะ
แล้วพ่อก็ไปคว้าปืนจากผู้ชายเสื้อเหลืองมาอีกทีนึงนะ
ผู้ชายเสื้อเหลืองตอนแรกเนี่ยไม่ใช่พ่อนะฮะ
ทีนี้ก็พ่อก็มาขู่ลูกนะแล้วก็ฉุดกระชากลูกสาวตัวเอง
ผู้หญิงในคลิปก็พยายามบอกว่าขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
เพราะบ้านหลังนี้เธออยู่มาตั้งแต่ปีสี่แปด
มีชื่อในทะเบียนบ้านอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่เนี่ยกลับเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
มันหลายคนหน่อยนะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
เธอบอกว่าภรรยาใหม่ของพ่อที่ตะโกนอยู่ในคลิปว่า
อย่าทำลูกอย่าทำลูกเนี่ยจริงแล้วเธอบอกว่านะ
เธอก็คือป๊อปเนี่ยนะบอกว่ามันคนละเรื่องเลยนะ
ความจริงคนคนนี้เป็นคนลากเธอเข้ามุมอับ
นี่แล้วไปตบไปจิกหัวเธอด้วยซ้ำ
นี่เหตุการณ์มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เห็นคลิปแล้วก็แบบเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยฮะ
ชุลมุนวุ่นวายไปหมดค่ะนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยตรวจสอบให้นะฮะเอาเป็นว่า
เธอก็ชื่อป๊อปนี่แหละเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบสามปี
เธอโพสต์คลิปบอกเล่าเหตุการณ์เอาไว้
เราก็ไปสอบถามไปคุยกับเธออีกฝั่งหนึ่งเราก็คุยนะฮะเอาฝั่ง

พ่อกับแม่เธอแยกทางกันแล้วพ่อไปมีภรรยาใหม่นะฮะ ซึ่งจริง
จริงแล้วเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปี๓๙
ป๊อปเนี่ยเกิดปีสี่ศูนย์ ตอนนั้นพ่อกับแม่มีปัญหาต้องหย่ากันก่อน
จดทะเบียนหย่าทางเทคนิคเมื่อปีห้าห้าแต่ก็อยู่กันมาตลอดนั่นแหละ
จนปีหกศูนย์ทีนี้เลิกกันจริงแล้วเลิกกันจริงแล้ว
พ่อก็ไปมีเมียใหม่ แล้วออกจากบ้านไปป๊อปกับแม่ยังอยู่บ้านหลังเนี้ย
ในคลิปเนี่ยนะฮะเพราะมีธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องดูแลต้องทำต่อ
โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ก็อยู่ในรั้วเดียวกับบ้านนี่แหละ
บ้านหลังเกิดเหตุในคลิป ป๊อปบอกว่าเมื่อสิบตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนเที่ยงนะเป็นช่วงเวลาที่คนงานเนี่ยพัก
ก็คือพักกลางวันไม่มีคนอยู่บ้านเพราะว่าโรงงานก็อยู่ในพื้นที่บ้าน
พ่อได้กลับมาพร้อมกับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายชุดดำอีกห้าคน
มาถึงบ้านมาทำร้ายแล้วก็ลากเธอออกจากบ้านซึ่งวันนั้นแม่ก็ไม่อยู่บ้าน
แม่ไปต่างจังหวัด ป๊อปบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะ
เธอถูกลากออกมาทั้งที่อยู่ในชุดนอนแล้วก็มีเพียงโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
นี่ฮะนี่คือภาพถูกลากมาตรงนี้นะฮะทั้งทั้งชุดนอนแล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
คนงานไม่มีใครเนี่ยได้กลับเข้ามาอีกพักกลางวันแล้วก็ออกไปเลยทีนี้
เพราะว่าพ่อเนี่ยมายึดบ้านแล้วข้าวของส่วนตัวของเธอเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเลย
ยังไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย ก็ทำให้เธอกับแม่เนี่ยเดือดร้อนมากนะ
บอกว่าต้องใช้คำว่าเร่ร่อนเลยก็ได้นะวันนั้นนะสิบตุลาคมนะ
เธอต้องไปนอนตามโรงแรมไปนอนบนรถไปขออยู่ตามบ้านเพื่อน
เนี่ยเธอบอกนะฮะเดี๋ยวดูเหตุการณ์สิบตุลาคมที่ผ่านมาหน่อย
เธอบอกว่าเธอก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ในวันนั้น

แม่ไม่อยู่บ้านไปต่างจังหวัดคนงานพักกลางวันออกจากพื้นที่บ้านหมด
เพราะว่ามีโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะพ่อมากับผู้หญิงคนนึงและผู้ชายห้าคน
ลากเธอออกมาทั้งทั้งชุดนอน มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว
จนกระทั่งคลิปที่ท่านดูไปตอนแรกสามสิบพฤศจิกายน
ติดตามของแม่เนี่ยตัดสินใจกลับเข้ามาที่บ้าน

เพราะต้องการไปเอาทรัพย์สินที่ยังเอาออกมาไม่ได้เนี่ยเอาออกมา
มันมีทรัพย์สินเสื้อผ้าอะไรแบบเยอะแยะไปหมด
รวมถึงธุรกิจโรงงานเฟอร์นิเจอร์
ซึ่งมันเป็นชื่อของเธอ
เธอก็ต้องประกอบกิจการนะฮะ

ที่มีโรงงานประกอบธุรกิจอยู่ด้วยเนี่ย

หนึ่งก็คือบริษัทหนึ่งที่ผู้ถือหุ้นเนี่ย

ซึ่งมีอำนาจในการลงนามอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็มีพ่อเธอด้วยแล้วก็พี่ชาย
อีกบริษัทหนึ่งมีตัวเธอก็คือป๊อปนี่แหละนะครับ
และแม่เป็นผู้ถือหุ้น

เธอก็ต้องเรียกร้องสิทธิของเธอเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทธุรกิจ

คือแม่กับพ่อแยกทางก็จริง

จะเป็นบ้านเป็นทรัพย์สมบัติเป็นโรงงานก็แล้วแต่
แล้วบ้านก็มีชื่อแม่เป็นเจ้าของบ้านด้วย

ก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเป็นผู้พักอาศัย

เดี๋ยวพี่ตำรวจฟังอยู่จะแบบเอ๊ะมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้
คือเอาเป็นว่าทางนี้ทางป๊อปเขาบอกว่าไปแจ้งความเรื่องนี้กับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าอ๋อแจ้งไม่ได้ฮะ
คือเป็นลูกเนี่ยแจ้งความจับพ่อไม่ได้
อืม ป๊อป เล่ร่อนมาตลอดสองเดือนเนี่ย
ป๊อปอะต้องการกลับเข้าไปที่บ้านเพราะพื้นที่ตรงเนี้ยมัน
เป็นพื้นที่สินสมรสวันที่
สิบป๊อปก็เลยพยายามเข้าบ้านไป
พอเข้าบ้านไปปุ๊บเจอคุณลุงเสื้อเหลือง
ก็ยืนชักปืนถือปืนลูกซองพร้อมยิง
พร้อมที่จะแบบชักปืนพร้อมยิงขึ้นลำเรียบร้อย

คนข้างหลังก็จะเป็นเสียงคุณพ่อกับเสียงผู้หญิง
เขาพูดตะโกนขึ้นมาว่ายิงมันเลยลูกก็ลูก
อันนี้หลักฐานนี้ป๊อปไม่ใช่แค่เป็นคำพูด
สามารถดูได้ในคลิปได้เลยก็ทำร้ายก็ด้วยการเอ่อ
เอาปืนด้ามปืนฟาดมาที่จมูกตรงนี้จะเป็นรอยแผล
แล้วก็ลากจูงลากให้ถูไปกับพื้นมีทั้งเตะมีทั้งต่อย
ตอนแรกตอนที่ป๊อปเข้าไปแรกเขาจะพูดว่าอย่าทำลูกอย่าทำลูก
แต่ความจริงแล้วป๊อปเนี่ยยังยืนถือกล้องถ่ายคลิป
คุณพ่อที่เขากำลังยืนชี้ว่าคนข้างนอกอยู่ครับ
ป๊อปก็เอ๊ะป๊อปไม่ได้เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็เลยทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเหมือนสร้างสถานการณ์ว่า
เราเนี่ยโดนทำร้ายแล้วหลังจากนั้นคุณพ่อก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
แล้วก็เริ่มมาทำร้ายร่างกายของก๊อฟค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าเช้าวันนี้นะคะ
ครับ ตำรวจสภลาดหลุมแก้วนำหมายสารจังหวัดปทุมธานี
ไปตรวจค้นบ้านนะคะเป็นคดีเมื่อวันที่สิบตุลาคมอะค่ะ
ที่เราให้ดูภาพไปอะค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ถือหมายสารไปอ่านเลย
ครับนี่นะคะเป็นลักษณะของคดีปล้นทรัพย์นะคะ
ตามคลิปภาพเหตุการณ์เมื่อสิบตุลาคมที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่
ก็คือป๊อปเนี่ยแจ้งความว่าถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน
ถูกยึดทรัพย์สินส่วนตัวกุญแจรถยนต์เอกสารสำคัญและโน้ตบุ๊กที่มีข้อมูลบริษัท
ตกลงแจ้งความได้นะฮะ แจ้งความได้ตำรวจก็ไปตามขั้นตอน
วันนี้มีผู้ชายสามคน อ้างว่าได้รับมอบอำนาจจากพ่อของป๊อป
เฝ้าอยู่ด้านในบริษัทครับและอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
ตำรวจก็เลยขออ่านหมายนะคะอ่านหมายค้น
แล้วก็ให้ป๊อปเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ตัดกุญแจเข้าไปในบ้านเลยนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้นค่ะ

โอ้โห นี่ค่ะก็เจ้าหน้าที่ยืนยันว่า
ก็เป็นการปฏิบัติการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เพราะว่าป๊อปเขายืนยันว่าแม่เขาแล้วก็ตัวเขาแล้วก็พี่ชายเนี่ย
มีชื่อเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าของบ้าน
ใช่เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบแล้ว
ป๊อปเองก็ไปแจ้งความมีหมายสารเรียบร้อย
ก็เลยเข้าไปได้นะคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ก็ทำการตรวจค้นตามหมายนะคะ
ไม่เจอพ่อป๊อปกับภรรยาใหม่นะคะ
ซึ่งทั้งพ่อป๊อปและภรรยาใหม่กลายเป็นผู้ต้องหาของคดี

แต่ว่าไปเจอกระสุนปืนลูกซองสามนัด
ก็ต้องตรวจยึดไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นี่ค่ะหลักฐานที่เจอในบ้านนะคะ
แม่ของป๊อปก็ได้นำแผ่นป้าย
การเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ของกรรมการผู้มีอำนาจ
ให้สิทธิ์นางสาวพัฒสิตาอัญมณีกิติรัฐ
หรือป๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์มาติดไว้ที่หน้าประตูบ้าน
ยืนยันว่าเป็นกรรมสิทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ครับ
ก่อนหน้านี้มีป้ายห้ามบุกรุกที่พ่อป๊อป ไปติดไว้เหมือนกัน
แม่ป๊อปก็เลยเอาป้ายไปติดบ้างลักษณะประมาณนี้นะคะ
คือตรงป้ายของพ่อป๊อปที่ว่าติดเอาไว้ก่อนหน้านี้
บอกว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดิน
เดี๋ยวประเด็นนี้เราไปคุยกับพ่อป๊อปมาให้ด้วยนะ
ว่าตกลงแล้วกรรมสิทธิ์เป็นของใครอะไรยังไงกันแน่

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ย
มีชื่อของนายสุวรสชวนันทนโพคินผู้เป็นพ่อ

แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับนางสาวธัญฑรอัญมณีกิติรัตน์
และจดทะเบียนร่วมกันในการตั้งบริษัท
พร้อมกับกู้เงินมาสร้างบ้านและโรงงาน
นางสาวธัญฑร เป็นกรรมการผู้มีอำนาจ
ซึ่งตัวของน้องป๊อป เป็นกรรมการในบริษัทนี้ด้วย

นายสุวรส ผู้เป็นพ่อและนางสาวธัญฑร หย่ากัน
เขาบอกตอนแรกคือหย่ากันเนื่องจากเหตุผลทางธุรกิจ
แต่ยังอยู่กินด้วยกันปกติเหมือนเดิม

แยกกรรมสิทธิ์กันในปีนี้ค่ะ
นางสาวธัญฑรแม่ของป๊อปบอกว่าคือในปี สองพันห้า
หลังจากหย่ากันไปได้ห้าปี
รู้สึกได้ว่าตัวนายสุวรสท่าทีเปลี่ยนไป
ไปติดพันกับผู้หญิงหลายคน
แม่ของป๊อปบอกว่าก็ไม่ได้ถือสาอะไร
จนมาถึงผู้หญิงคนนี้ทำให้ครอบครัวแตกแยก
มาฟ้องร้องกันเองระหว่างพ่อแม่ลูก
อันนี้คือข้อมูลจากแม่ป๊อปนะคะ
แม่ของป๊อปบอกว่าเธอกับลูกเนี่ยก็ต้องเร่ร่อนออกไปอยู่ที่อื่น
ที่ผ่านมาก็เคยเข้ามาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองแล้ว
แต่ว่าถูกผู้หญิงคนใหม่ของสามีอดีตสามีนะ
ผู้หญิงคนใหม่ของอดีตสามีกับลูกน้องมาทำร้าย
แม่ของป๊อปบอกว่าโดนล็อกตัวเลยนะคะ
ไม่ให้ปีนเข้าไปในบ้านของตัวเอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้
ไม่ได้จริงที่อดีตสามีกับผู้หญิงคนใหม่
จะเอาโรงงานกับบ้านหลังนี้ไปขาย
แล้วก็รับไม่ได้จริงที่พ่อแท้มาทำร้ายลูกตัวเองด้วยค่ะ

พอเข้ามาในชีวิตซึ่งพี่ก็เห็นดิวเพราะว่ามีคนแนะนำให้รู้จักค่ะ

แล้วก็เหมือนว่าเขาทำอสังหา
แล้วมาทำเรื่องว่าเหมือนเขาจะเอาโรงงานเข้าไปกู้แหล่งเงินทุนอะไรประมาณอย่างนี้
เขาจะเอาโรงงานนี้ไปให้ในทุนคือไปขายเจ็ดสิบล้าน
พี่ก็เลยมานั่งคิดเจ็ดสิบล้านทำไมมันจะขายได้มันจะเป็นไปได้เหรอเจ็ดสิบล้าน
ทำไมต้องถอดผมออกเป็นจากกรรมการ
พี่เลยบอกไม่เป็นไรก็เฮียจะแยกไปอยู่
ไปอยู่ผู้หญิงอื่นแล้วจะแยกตัวออกไปจริงแล้วอะ
ก็คือตรงนี้บีจะได้ทำงานโดยที่ว่าไม่ต้องมานั่งห่วงหน้าพวงหลัง
อันนี้พี่รับไม่ได้พี่ยอมไม่ได้ที่มันทำเหตุการณ์แบบนั้น
ตอนแรกพี่ก็นั่งดูอยู่ดีอ้าวพอมันดึงมาใส่มุมแล้วมาตบ
มันสูงเท่านี้นึกออกไหมพี่ไม่สามารถจะปีนขึ้นได้

คลิปไปด้วย อันนี้คือทางฝั่งของ
ของป๊อป ท่านผู้ชมครับก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไปคุย
ทั้งสองฝั่งแล้วครับ นี่คือนายสุวรสชวนันธนโภคินพ่อ
ของน้องป๊อปนะฮะเปิดใจกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับเราก็ต้องฟังความทั้งสองด้าน
ถูกต้อง นะคุณสุวรสเนี่ยวันนี้ก็มากับนางสาวออนอุมา
ป๊อปบอกว่าคือภรรยาใหม่ของพ่อด้วยนะฮะ ทั้งคู่หอบ
เอกสารนะทั้งคำสั่งสารเอกสารเร่งรัดหนี้สัญญาเช่า
ที่ดินโฉนดที่ดินเอามาให้คุณภูริพัฒน์ดูเพื่อแสดง
ความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เล่าว่าอย่างนี้นะพ่อของ
ป๊อปเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าไม่มีเจตนาจะทำร้าย
ลูกสาวของตัวเองแม้แต่นิดเดียวนะแต่ที่ต้องให้อดีต
ภรรยากับลูกย้ายออกไปเนี่ยเพราะต้องการให้ทั้งคู่ปฏิบัติ
ตามคำสั่งสาร ที่สั่งให้บริษัท แล้วก็ตัวอดีตภรรยานะครับ
ให้ย้ายออกไปจากพื้นที่ซึ่งมีคำสั่งสารมาตั้งแต่
เดือนมีนาคมที่ผ่านมาถามว่าแล้วทำไมถึงต้องมี
คำสั่งสารให้ย้ายออกจากพื้นที่ทำไมต้องไปฟ้องอะไร
ขนาดนั้น นายสุโรธบอกว่าก็อย่างนี้นะเหตุผลเพราะ
ที่ดินผืนนี้เนี่ยมันเป็นชื่อเขา ชื่อตามโฉนด ค่ะ
เลย แล้ว อดีตภรรยาก็คือนางสาวธัญฑรเนี่ยนะ มาสร้างบริษัท
อยู่บนที่ดินก็คือเอาที่ดินที่เป็นชื่อโฉนดเขาเนี่ยไป
ค้ำประกันคือไปกู้เงินเอามาสร้างบริษัทสร้างโรงงาน
สร้างบ้าน แต่ นางสาวธัญฑรอดีตภรรยาไม่เคยจ่ายเงินกู้ที่
กู้ยืมจากธนาคารมาเลย แล้วในช่วงที่โรงงานมีปัญหา
เนี่ยตอนนั้นถูกไฟไหม้ ก็ต้องไปเอาโฉนดที่ดินของญาติ
พี่น้องเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบ เอามาจัดการเรื่องโรงงาน
ถูกไฟไหม้อีกนะซึ่งนายสุโรธบอกว่าอดีตภรรยา ก็ไม่จ่าย
หนี้ส่วนนี้อีก จนทำให้ที่ดินของแม่กับญาติพี่น้องเขา
เนี่ยถูกในทุนยึดไปแล้ว นะ ทีนี้เขาก็ต้องเอาโฉนดที่ดิน ค่ะ
ที่สร้างโรงงานเนี่ยซึ่งมันมูลค่าประมาณยี่สิบหกล้านกว่าบาทไป
ค้ำประกันเพิ่มเติมอีกเอาเงินออกมาเพิ่มอีก อดีตภรรยาก็
ยังไม่ยอมจ่ายหนี้อะไรอีก จนตอนนี้นะฮะนายสุโรธบอก
เราว่าเฉพาะดอกเบี้ยนะคุณเขียนมาสอนดอกเบี้ยตอนนี้สามสิบกว่า
ล้าน เขาก็แก้ปัญหาก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ขายเลยก็แล้ว ค่ะ
กัน ที่ดินผืนนี้ที่เขามีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดเนี่ย ขายเลยดีกว่านะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายประกอบธุรกิจทำมาหากินไม่ได้อีกแน่
แล้วเดี๋ยวถ้าได้เงินมาเนี่ยจะได้มาจ่ายหนี้มาชำระหนี้
ก็ไม่ยอมจ่ายหนี้ด้วยเขาไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยต้องไปฟ้องศาลเพื่อให้ขับไล่ อดีตภรรยากับลูกเนี่ยออกจากบ้าน
เพื่อเอามาใช้หนี้สินแล้วถ้ามีเงินเหลือ
จะได้แบ่งเงินให้กับลูกกับเมียเนี่ยต้องการอย่างนี้
พยายามพูดคุยกับอดีตภรรยาแล้วคุยกับลูกสาวแล้ว
ทั้งคู่ไม่ยอมคุยด้วยไม่ยอมแบกรับไม่ยอมมาแก้ปัญหาอะไรกับเขาเลย
เขาต้องรับภาระหนี้อยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาบอกดูสิเนี่ย เห็นไหม
ทั้งคู่ไปออกรถใหม่สี่คัน มาขับเล่นมาใช้ชีวิต
โดยไม่เคยรู้ถึงเรื่องหนี้สินที่เขาต้องแบกรับอยู่เลย

ช่าต่อ เพื่อบังคับให้เขาเอาเงินไปชำระก่อน ค่ะ อ่า แล้วเขา
เขาไม่จ่ายเลย
ไม่จ่ายเลยแล้วหุ้นผมที่มีอยู่คนละครึ่งกับเขา

ทันที่เขายังไม่ทันได้ยื่นฟ้องเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะได้การจัดการขายแล้วแบ่งให้ส่วนไหนเป็นของหนู
ก็คือของหนูไม่เป็นของคนอื่น
ส่วนของพ่อพ่อไม่มีปัญหา
ให้มันจบจากตัวพ่อก่อนเพราะพ่อต้องทำธุรกิจต่อ
ถ้าขืนหนูมาทำบ้านสกปรกกันอยู่อย่างนี้
ทั้งแม่ทั้งอะไรทุกคนมันดูสกปรก
แล้วธุรกิจคุณไม่ทำคุณเล่นไปขับแต่รถหรูกัน

นี่ที่นายสัวโรธฝ่ายผู้เป็นพ่อเขาบอกกับเรานะ

ขณะที่อีกคนนึงที่นั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้
นะครับก็คือนางออนุมาที่เป็นภรรยาใหม่ของนายสัวโรธนะฮะ
ที่ป๊อปเขาบอกว่าก็มีปัญหาอะไรกันเนี่ยนะครับ
เธอบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าครอบครัวพี่น้องแล้วก็แม่ของนายสัวโรธเนี่ย
ตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากมาก
เพราะต้องเอาที่ดินมาค้ำประกันโรงงานบนที่ดินของนายสัวโรธ
ที่จะต้องถูกยึดแล้วยังมีดอกเบี้ยอีก
คือเฉพาะดอกเบี้ยที่ถ้าเกิดจะต้องชำระเพื่อซื้อคงซื้อคืนนี่ก็แค่
ก็ปลาเข้าไปเนี่ยสามจุดสองล้านบาทแล้วนะ
นี่นี่แค่ดอกเบี้ยที่ต้องไปหากจะซื้อคืนนะ
ไม่รวมหนี้ก้อนใหญ่ที่อยู่ที่แบงค์อะไรพวกนี้อีกนะครับ
โดยฝั่งอดีตภรรยาของนายสุโรธไม่เคยใช้หนี้อะไรให้เลย
แล้วก็ไม่ยอมรับผิดชอบหนี้สินที่เกิดขึ้นจากการสร้างโรงงานด้วย
แล้วยังมาเอาชื่อของนายสุวรสที่เป็นสามีออกจากบริษัทอีก
แต่ก็ไม่ยอมจัดการเรื่องหนี้สินที่ตอนนี้มันสามสิบกว่าล้านแล้ว
แต่มันอยู่บนที่ดินของนายสัวโรธที่ค้ำประกันอยู่
ทำให้ตอนนี้ทุกคนลำบากกันหมดไม่ใช่แค่นายสุโรธ
ญาติพี่น้องแม่เขาก็ลำบากนะที่ดงที่ดินเอามาช่วยกันค้ำประกันเงินกู้อะไร
หาเงินกู้เพิ่มจนตอนนี้หมดแล้ว
นางออนุมาบอกว่าตอนนี้พี่ชายของนายสัวโรธนะฮะ
ถึงขั้นต้องไปทำงานรับเหมาเพื่อหาเงินวันละสี่ร้อยบาท

แต่ นายสุรโรธเนี่ยอดีตภรรยาของเขาที่ก่อเรื่องก่อราวขึ้น
กลับขับรถหรูหราใช้ชีวิตอย่างสบายโดยไม่สนใจความลำบากของคนอื่น

ลูกเข้าใจทุกอย่างแต่ลูกไม่อยากรับรู้

เอาหลักฐานอะไรว่าแม่ไม่จ่ายแบงค์

นี่คำพูดของคนที่จบปริญญาตรีคุยกับพี่แล้วจะคุยอะไรกันต่อ
แต่พี่น้องเขาไม่มีจะกิน

พี่ชายเขาต้องไปทำรับเหมาวันละสี่ห้าร้อย

นี่แบงก์ก็ไม่จ่ายให้ทำยังไง
ก็เป็นว่าทางฝั่งนี้เนี่ยเขาบอกกับเราว่า
สิ่งที่ทำตามคลิปอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาก็ทำตามคำสั่งสารที่พิพากษาเอาไว้
แล้วยืนยันว่าต้องการขายโรงงานนะ

เพราะตอนนี้นับวันดอกเบี้ยมันเพิ่มมากขึ้น
นายสุโรธเองเนี่ยตอนนี้ก็ถูกขายหนี้
ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินอะไรได้อีก
หลังจากนี้ถ้ายังหาเงินอะไรไม่ได้อีก
ถูกฟ้องล้มละลายแน่นะครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ได้

แต่จำเป็นต้องขายทั้งหมดที่มีอยู่

แล้วถ้ามีเงินเหลือก็จะแบ่งให้กับภรรยา
กต่อไปอันนี้เขาต้องการอย่างนี้ อันนี้สองมุมแบบนี้นะ ที่ติดตามมาให้โอ้โหดูแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ นะคะ แต่ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวคนในครอบ